ฟ้าระโยงระยางแบบนี้แล้วก็นึกถึงกรณี
ซึ่งเกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ก็คือมีผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์ไปตามท้องถนน
และถูกสายสื่อสารพาดที่คอจนคอขาด

ทีนี้พื้นที่ต่างระมัดระวัง
และบางคนก็ไปเห็นว่าในพื้นที่ของตัวเอง
สายไฟฟ้าสายสื่อสารมันระยงระยางเหมือนกัน

พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้ชาวบ้านหวาดภาวะ
เกี่ยวกับเรื่องของสายเคเบิ้ลแล้วก็สายสารพัดสาย

เราก็เลยเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูสายเคเบิ้ล
รวมทั้งสายไฟที่ห้อยระโยงระยางลงมา

โดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกหนักด้วย
กลัวมากเพราะไม่รู้ว่าสายไหนจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วออกมาบ้าง
ถ้าเดินผ่านก็กลัวไฟฟ้าจะช็อตนะคะ
บางเส้นห้อยล้ำลงไปในบริเวณถนน

อาจจะมีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วจะถูกบาดคอ
จนเกิดเหตุสลดขึ้นเหมือนในพื้นที่ขอนแก่น
แล้วดูสายตรงนี้มันห้อยมาระดับสายตาแล้วนะ
คนเดินมาเดี๋ยวมันโอ้พาดใส่หน้าอีกบาดหน้าอีกนะฮะ

เคยแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขให้เข้าไปดูแล้ว
แต่ว่ายังไม่เห็นมีใครเข้าไปจัดการ
อาจจะมีการแก้ไขปัญหาไว้ก่อนเป็นการเอาไปพันตรงเสาด้านข้างถนน
อันนั้นชาวบ้านอาจจะเป็นคนเอาไปพันไว้กับรั้วนะ
แต่ก็กลัวนะกลัวถ้ามันมีไฟรั่วลงมา
เดี๋ยวก็ไฟดูดอีกนะครับ
กลัวกลัวมากเลยยิ่ง

ว่าพอมีข่าวนะยิ่งเป็นไปได้
มากเลยแล้วเนี่ยสายนะตกเรี่ยราดเต็มเลย ฮะ
น่ากลัวจริงเมื่อสองวันนี้ช็อตไหม้ตาม
ไอ้สายโดรศัพท์ไฟลุกมาเลย
ยังดีนะป้าอยู่บ้านไม่งั้นกลัวมากเลยอะ นะ
จ้งพิกัดให้ได้ทราบกันเมื่อกี้ที่ชนบุรีนะ

ก็ฝากหน่อยเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า
หรือว่าสายสื่อสารต่างเข้าไปดูแลกันหน่อยนะครับ